ดูเรื่องราวของไอ้เข้มนิ้วด้วนกันหน่อยคุณผู้ชมไม่ได้บูลลี่นะ
แต่เขาเป็นโจรนะฮะเป็นฉายาเขาเขาเป็นโจรไปจี้ชิงเงินจากปั๊มน้ำมัน
พอได้เงินเสร็จปุ๊บเอาไปเที่ยวเอาไปเที่ยวเตรไปดูนาทีที่เขาก่อเหตุชิงทรัพย์ในปั๊มกันก่อนครับ
โอ้โหดูทำใจคอดูพนักงานเขาก็ล้มหงายเงิบไปเลย เออนี่ฮะ
มาชิงทรัพย์เขาไปนะฮะกล้อง วงจรปิดจับภาพ ได้นี่เหตุการณ์ในปั๊มน้ำมัน ครับโอ้โอ้โอ้
เห็นไหมฮะโอ้โหแล้วกลางคืนเนอะคนมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
ครับแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้นะครับนะคือสิ่งที่ทำให้พนักงานต้อง
ต้องผ่าตัวแล้วก็ล้มไปแบบนี้เพราะว่าเขาเอาปืนออกมาแล้วมาขู่
พนักงานคือผู้หญิงสองคนก็ตกใจถอยจนล้มหงายท้องไปแล้วคนร้ายเนี่ย
นะฮะก็มาเอากระเป๋าเงินที่อยู่ในกระเป๋าคาดเอวไปแล้วก็ได้เงินไป
นะฮะก็ตอนเที่ยงคืนของวันที่แปดที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองพัทยาตามจับหนึ่งในคนร้ายได้
อายุสามสิบปีก็เป็นชาวลาว

รถบัตรนำเที่ยวคันนี้หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง

ตำรวจได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด

เห็นว่านิ้วชี้ขวาของเขา

ก็เลยเป็นฉายาไอ้เข้มนิ้วด้วน

ก็เลยตามตามสืบไปตามสืบมา

นายคนนี้ที่นิ้วด้วนนี้เป็นใคร

ไปเจอไปเจอไปจับในเข้มหน่อยครับ

รับคนอื่นเขารับหมดแล้วไม่งั้นมาไม่ถูกหรอก รับ
ไปทำอะไรมา ฮะ ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมา อะไรนะ
ปล้นมา ไปปล้นใคร อ่าตอนแรก

สุดท้ายก็รับครับไปป้นเข้ามาครับนี่
เขาสืบมาจนเจอในเข้มที่นี่ก็
ทำงานอยู่กับรถบัตรด้วยนะฮะก็สารภาพผมก็เป็นคนลาวแหละนะฮะ
พ่อแม่พาหนีเข้ามาตั้งแต่ห้าขวบมาอยู่ที่เมืองไทย
แล้ววันที่เกิดเหตุก็ชวนเพื่อนชื่อว่าต้นอายุยี่สิบสองวางแผน
เราไปป้นปั๊มดีกว่าหาเงินไปเที่ยวดีกว่า
แต่ผิดแผนนิดหน่อยได้เงินน้อยเกินไปได้มาแปดร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็เลยเอาต้นเอาไปแล้วกันไม่เป็นไรแล้วก็แยกย้ายกันหนี
เพราะว่าเงินไม่พอเที่ยวนะสุดท้ายตำรวจก็จับกลุ่มในเข้มได้
เพราะว่าทั้งเรื่องของบุคคลต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เรื่องของข้อหาชิงทรัพย์ส่วนต้นตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม
เดี๋ยวสองคนนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งคู่เหมือนกันนะครับ